จะพาไปที่นี่ดีกว่า ไปที่เชียงใหม่ไปดูหน่อย ที่ไหนคะ
บรรยากาศของคนดวงดีเขาไปแก้บน
ที่นี่เลยครับสำนักสงบานนินขามหมู่แปดตำบลดอนเป่า

ชาวบ้านเขาโชคดีได้รางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม
ที่ผ่านมาเนี่ย ทำไงอะ ไปแก้บนสิครับไปแก้บนกับทางเจ้าแม่สบายแพร่และเจ้าแม่สบายพร
เป็นตะเคียนฝาแฝด เราเคยเล่าให้ฟังแล้วไงแล้วนี่เขาโชว์หลักฐานให้ดูด้วย
ถูกนะจ๊ะถูกนะจ๊ะ นี่ หน้าตาคนดวงดีก็จะยิ้มหน้าบานแบบนี้แหละครับอุ้ย หลายคนเลย
เล่าว่าชาวบ้านนะคือเขามาช่วยกันดูแลวัดแล้วก็ตะเคียนทองฝาแฝดนี่แหละ
แล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองสบายพรและสบายแพร่เนี่ยก็ได้แต่งชุดสีขาวนะ
ไปเข้าฝันเขาว่าแบบนี้นะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาอะไรเด็ดกันเลยทีเดียวเชียว
เพราะอะไรรู้ไหมอะไรบางทีเจ้าแม่เนี่ยไม่ได้ไปเข้าฝันทุกคน
บางคนก็เลยงงเลยแล้วเราจะซื้ออะไรดี ทีนี้นายกำทรัพย์ก็เลยบอกชาวบ้านว่า เออ
ไม่ต้องไปหาที่ไหน ไปชั่งน้ำหนัก จริงแกบอกว่าไปชั่งน้ำหนัก
แล้วหนักเท่าไหร่ก็ไปซื้อตามนั้น มันมีอยู่คนหนึ่งไปชั่งแล้วน้ำหนัก
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบไง เป๊ะเลยก็เลยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสิบจำนวนสิบใบโอ้ย โอ้ พอดีเป๊ะ
เต็มเต็ม เต็มเต็ม ไม่มีชาวบ้านก็ไปซื้อ ทีนี้ล่ะโอ้โหก็ได้โชคได้ลาภ ไม่น่าเชื่อ ก็คือคุณลุงคนนี้เหรอ
ทีนี้ก็เลยชักชวนกันมาขอโชคขอลาบกันไปแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เตรียมแล้วนะ
เตรียมจะทำพิธีแก้บนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าโชคดิบโชคดี อ๋อ
แล้วไปถามอีกคนหนึ่งเขาก็มีผู้โชคดีอีกคนนะก็คือนางสาวยูยี่ ยู ยี่เนี่ยนะมา ทำงานในสำนักสงฆ์ ทำไมคะค่ะ
แล้วเล่าว่าว่างเมื่อไหร่เธอก็จะมาขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝดนี่แหละ
ใช้คำว่าว่างเมื่อไหร่มาตลอดเลย ก็จะมา ก็ประมาณว่ามีเวลา เป็นที่พึ่ง
แล้วเคยถูกรางวัลติดต่อมาสองงวดติดงวดล่าสุดถูกเลขหน้าสามตัวสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งใบ
ก็รวมแล้วก็แหมแฮตทริกแล้วนะสามงวดติดเข้าไปแล้วในฤดูกาลนี้
ก็ว่ากันไปเธอก็มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้นะครับ
ยังไงซะคนที่เขาได้โชคก็มีคนที่ผิดหวังก็มีเหมือนกัน
แต่นายกำทรัพย์เนี่ยก็ยังจะบอกอีกนะว่าเอาละในงวดต่อไป
เจ้าแม่นะอาจจะมาเข้าฝันก็ได้แต่ยังไงซะจะมาเข้าฝันหรือไม่เข้าฝัน
มันก็แล้วแต่ละกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ยังไงซะดูเอาไว้คุณผู้ชมฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยพวกเรางั้นรีบไปเชียงใหม่ไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนฝาแฝดกันดีกว่า

ชั่งน้ำนงน้ำหนักอะไรกันแล้วก็ไปซื้อตามนั้นเอาจริงมันแล้วแต่ดวงใครดวงมัน

ซื้อก็ไม่มีใครถูกอยู่ดี ใช่ไหม